ขณะเดียวกันนี่ก็อยู่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
เราก็ยังต้องตามกันต่อนะคะสำหรับตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้นิวไฮอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วคุณผู้ชมนะคะ
วันนี้ติดเชื้อกว่า สองหมื่นแปดพัน ราย
ซึ่งที่น่าสนใจคือตัวเลขแล้วก็การประเมินไปข้างหน้านะคะ
ถ้าดูตัวเลขวันนี้เนี่ย สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด รายนะคะ
เพราะฉะนั้นเรามีผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้เนี่ย แปดแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายแล้วนะคะ
ผู้เสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ศพค่ะ
หายป่วยกลับบ้าน สองหมื่นแปดสิบสาม รายด้วยกัน
วันนี้ทางในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเนี่ยนะคะ
ได้พูดถึงตัวเลขการพยากรณ์หรือการคาดการณ์จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่รายวันในสถานการณ์จริงของกระทรวงสาธารณสุข
โดยมีการแบ่งออกเป็นสามสถานการณ์นะคุณผู้ชม
สถานการณ์แรกคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีการล็อกดาวน์เลยช่วงปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นกันยายนจะมีผู้ติดเชื้อประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น รายต่อวัน
ถ้าไม่ได้ล็อกดาวน์เลยเนี่ยนะคะตัวเลขจะอยู่ตรงนี้แต่ถ้ามีการล็อกดาวน์ที่มีประสิทธิภาพที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณเนี้ย
อย่างที่เราล็อกดาวน์กันอยู่แบบนี้ นะคะจะมีการติดเชื้อประมาณ สี่หมื่นห้าพัน รายต่อวันในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนกันยายนนะคะเดือนหน้าเนี่ยแหละนะคะสี่หมื่นห้าพัน รายต่อวันและถ้าเกิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้คือร่วมมือกันได้มากกว่านี้ก็จะสามารถลดกราฟของการติดเชื้อได้นะคะโดยจะต้องเพิ่มประสิครับอ่าทธิ

ทำให้เรามีการใช้เตียงใช้ ทรัพยากรของทางด้านสุขภาพลดน้อยลงแล้วก็อัตราการเสียชีวิตก็จะลดลงด้วยก็ฝากทุกท่านร่วมมือกันนะครับในเรื่องของการ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เนี่ยค่ะแล้วจากตัวเลขพยากรณ์เนี้ยค่ะทางเพจแพทย์เฉพาะ แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวเนี่ยนะคะก็มีการประเมินจากเส้นกราฟนี้ด้วยนะคะว่าปลายเดือนสิงหาคมนี้อาจจะมี
เชื้อถึง สามหมื่น รายต่อวันค่ะ